เรียนท่าน ประธานรัฐสภาที่เคารพ
ผมพลตำรวจโทสานิต มหถาวร สมาชิกรัฐสภา

ผมเองเนี่ย ขออนุญาตท่านประธาน
พูด ในนามที่ผมเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่ง
แล้วก็มีความรักบ้านรักเมืองไม่ต่างจากท่านประธาน

ผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกไม่ว่าจากพรรคการเมืองใดก็ตามเนี่ย
ถ้าตัดไปถึงผลประโยชน์ส่วนตน
เอาผลประโยชน์ของประเทศชาติ

เนี่ยจะศิวิไล เป็นอย่างยิ่ง
ความรู้สึกของผมเนี่ยตั้งแต่จำความได้
ผมก็เห็นการเมืองกว่าแปดสิบปี
ก็วนเวียนอยู่อย่างนี้ท่านประธานครับ
เลือกตั้ง โดย ใช้ปัจจัย อย่างอื่น
ถ้าจะขออนุญาต เรียกว่า เป็นธุรกิจการเมือง

ในรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ใช้นโยบาย
ในเรื่องของการหาเสียง
เพื่อให้พี่น้องประชาชนเลือก

ผมเองเนี่ย สนับสนุนให้มีรัฐบาล

ร่วมแรงร่วมใจกันทำเพื่อผลประโยชน์
ของชาติของแผ่นดินโดยแท้
ถ้าผมไม่ได้พูดวันนี้ผมจะนอนตาย
ตาไม่หลับหรอก
เพราะผมเองเนี่ยไม่ใช่นักการเมืองฮะ

แต่อย่างน้อยในชีวิตของผมเนี่ย

ผมขอทำหน้าที่ของผม
เพื่อปกป้องคุ้มครองชาติศาสนา

รักกันชอบกันทุกคนในสภาแห่งนี้

ผู้ที่มาเป็นผู้นำของเราเนี่ย
หรือนายกรัฐมนตรี

ว่าจะมีการเสนอชื่อใครเอ่ย
เพราะมีหลากหลายฮะ

ในพรรคการเมืองที่ร่วมกันก่อตั้ง

อย่างพรรคการเมืองหนึ่ง

ทำงานมาตั้งแต่ผมเป็นผู้กำกับอยู่เวียงสา

ท่านก็ไม่ได้รับการเสนอชื่อขึ้นมา

ผมไม่พูดถึงพี่เสรีเตมีเวทนะฮะ

ไม่ว่าจะเป็นท่านพีรพันธ์

ก็อาจจะมีอะไรที่ให้เพื่อนสมาชิก

ได้อย่างสะดวกสบาย

สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อรัฐธรรมนูญฉบับนี้

ทำไมถึงมีสวฮะ

ไม่ได้เคยใช้เงินซื้อเสียงเข้ามาฮะ
ไม่ได้ออกนโยบายประชานิยมมากมายฮะ

ไม่ได้ประสงค์อย่างอื่นเลย ผมอภิปรายหลายครั้งว่า
ผมพอแล้วฮะได้ทำหน้าที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น

ฮะถ้าไม่ต้องรังเกียจพวกผมหรอกครับ ผมมีหน้าที่กลั่นกรอง
ไม่ว่าจะบุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ

ล่าสุดก็เกือบจะไม่ได้เหมือนกันคนที่

นี่คือการทำงานอย่างเข้มข้นฮะ

เรามีผลประโยชน์ของชาติอย่างเดียว

คนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยเนี่ย ผมอยาก
คนที่ยังเป็นนายกรัฐบนตรีประเทศไทยเนี่ย
ท่านประธานครับ ประเด็นที่หนึ่งที่ผมอยากให้เป็นข้อสังเกตคือ
การได้มาซึ่งสมาชิกรัฐสภา

ไม่พูดหรอกครับว่าได้มากันอย่างไร

ก็ขอให้พวกเราพิจารณาว่า

เพื่อเลือกท่านเป็นนายกรัฐมนตรี

นโยบายในการบริหารราชการแผ่นดิน
ง

มีอะไรที่เราสงสัย

ในเรื่องของงบประมาณ
ที่ท่านจะนำมาสู่การดำเนินการ

ซึ่งเป็นหน่วยงานกลางที่ทุกคนยอมรับ
ทีดีอาร์ว่าไงไหมท่านประธานครับ เขาบอกว่า
นโยบายประชานิยมเนี่ย

งบประมาณเพียงพอก็ต้องกู้

จะส่งผลต่อหนี้สาธารณะ

เป็นภาระแก่กระทรวงการคลัง

ในเรื่องของประชา นโยบาย

แต่ท่านจะตั้งตส
สรฮะท่านที่สสรเนี่ย

มีมากมายผมยกตัวอย่างหมวดแปดเนี่ย

ท่านจะตัดงบประมาณเอาไว้ไว้จังหวัดท่าน

ท่านให้ความมั่นใจกับผมได้ไหมว่าท่านจะไม่แก้เหล่านี้

สุดท้ายก็คือในเรื่องของคุณสมบัติ
ของผู้ที่จะมาเป็นผู้นำของเราเนี่ยท่านประธานครับ
อาจจะไม่ขัดกับมาตราหนึ่งร้อยหกสิบแห่งรัฐธรรมนูญ
ในเรื่องของคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม
แต่ในเรื่องของจริยธรรมเนี่ยท่านประธานครับ
ผู้นำของเราต้องไม่ขัดกับจริยธรรม
มาตรฐานจริยธรรมซึ่งมีอยู่สองส่วนฮะสองหนึ่งเก้า
วักสอง ของรัฐมนูล
ก็เป็นมาตรฐานจริยธรรมอีกส่วนหนึ่ง
อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของมาตราเจ็ดสิบหกวรรคสาม
ก็คือมาตรฐานจริยธรรม
มาตราสองหนึ่งเก้าเนี่ยฮะ มันเขียนไว้ตั้งแต่ร้ายแรงปกติ
ผมจะขอยกมันมียี่สิบแปดข้อเนี่ย
ข้อสำคัญก็คือ มาตรฐานมีอยู่ห้าข้อฮะ

ข้อห้านะข้อหกพิทักษ์รักษาไว้
ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ข้อเจ็ดถือผลประโยชน์ของชาติมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตน
ข้อแปดท่านประธานครับ ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ไม่แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบเพื่อตนเองหรือผู้อื่น
หรือมีพฤติการที่รู้เห็นหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตน
แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ
ท่านมีจริยธรรมอย่างนี้มากมายหรือไม่ เมื่อไม่กี่วันอันนี้
ก็มีคนพูดถึงการซื้อที่ดินที่เดินแหละ ซึ่งก็ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน
แต่มีประเด็นหนึ่งที่ผมสงสัยอยากให้ท่านตอบด้วยนะฮะ
หรือเพื่อนสมาชิกที่เป็นผู้เสนอเนี่ย
เขาเรียกว่าสะพานแสนสำราญเนี่ยฮะ
ผมเนี่ยข้องใจจริงๆทำไมต้องไปเก็บเงิน
อันนี้ทำไมต้องไปเก็บเงิน

มันก็เป็นประเด็นที่ผมสงสัย

ผมเนี่ย ลุกขึ้นมาเพื่อ
ให้เพื่อนสมาชิกได้
พินิจพิจารณาด้วยความเหมาะสม
ใจจริงเนี่ยผมอยากให้
ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อรวมเสียงข้างมาก

ได้มาเป็นผู้นำได้มาเป็นนายกรัฐมนตรี
เพื่อปกครองบริหารบ้านเมืองของเรา
ให้เจริญรุ่งเรืองให้มีความมั่นคั่ง

แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย
ถ้าเราจะให้คนที่มันยังไม่ไม่ชัดเจน
ในหลายๆประเด็นเท่าที่ผมกราบเรียนไปแล้ว
แล้วมันจะเกินการซ้ำเติมหรือไม่ท่านประธานครับ

ไม่ก้าวหน้าไปเท่าที่ควร
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเอง

เพื่อให้บันทึกไว้ในสภาว่า
ครั้งหนึ่งในชีวิตผมเนี่ย
เกิดมาแล้วได้ตอบแทนคุณแผ่นดิน